อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ชายคนนึงค่ะกำลังจะข้ามถนน
เรื่องของการข้ามถนนเนี่ยนะมันเป็นปัญหาอยู่เลย
เห็นในข่าวว่าคนจะข้ามถนนแล้วโดนรถชนเนี่ยมันมีเยอะอันนี้เลย

คุณผู้ชมจะเห็นรถเก่งคันนั้นใช่ไหม
สีดำจริงเขาหยุดนะคะ

รถเก๋งคันหนึ่งเขาหยุดให้พี่คนนี้ข้าม
แต่มอเตอร์ไซค์ที่มาไม่ได้หยุดไง

คือคลิปนี้เพจเฟซบุ๊คควายหลุดถนนวีหนึ่งค่ะ
เอามาโพสต์คลิปแล้วระบุสั้น

กล้องวงจรปิดจากบ้านตรงข้ามจับเหตุการณ์เนี่ยค่ะ

แซงขวาค่ะเนี่ยพุ่งขึ้นมาชนเต็มแรงเลยอะค่ะ

เหตุการณ์นี้กลายเป็นชาวเน็ตเสียงแตกนะ

จริงดูเหมือนว่าเขาน่าจะเห็นใจคนข้ามถนนใช่ไหม

อีกความเห็นก็บอกว่าพี่ถ้าจะข้ามถนนแล้ว
ยืนรอตรงเส้นกลางถนนแบบนี้มันอันตรายคันหน้าเขาชะลอแต่คันหลังบางทีเขามองไม่เห็นคนหรอก
ก็ขอให้ปลอดภัยอะแต่ทีเนี้ยบางคนเขาก็มองว่า ก็ต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้มันมีข่าวเรื่องของคนข้ามถนนโดนชนเยอะ
เป็นไปได้ว่าพี่เขาอะอาจจะกล้ากลัวกลัวแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่าตกลงรถคันไหนจะหยุดให้บ้างหรือไม่หยุดให้บ้าง
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องระวังตัวเองก็แล้วกันค่ะ ถ้ามีสะพานลอยแถวนั้นขึ้นสะพานลอยดีกว่าเนอะ ค่ะ
แต่ทีนี้บางจุดอย่างเงี้ยเนี่ยเท่าที่ดูพื้นที่นี้ก็อาจจะไกลหน่อยกว่าจะมีสะพานลอยหรือมีทางทางม้าลายนะคะ
ยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังทั้งคนข้ามทั้งคนขับรถด้วย